ไม่ชอบไม่ชอบ อ๋อไม่ชอบเหรอเออไม่ชอบ

งูเขียวมันจะกินตับตุ๊กแก่ในหัวเขียว

รัดแน่นเลยนัดแน่นเลย
งูเขียวพระอินทร์รัดครับ

จะเอาเอาหัวมุดเข้าไปในปากตุ๊กแก
อย่างนี้พี่น้ำแข็งไม่กลัวเหรอ

อันนี้คือโรงซ่อมรถของสถานที่ราชการแห่งหนึ่ง
ทัพทันอุทัยธานีนะครับก็เจ้าหน้าที่เข้าไปดู
จะส่องดูเลขพี่จะดูจากตรงไหน
ลายไงพี่เบิร์ตลายของมันไง เดี๋ยวถ้าเห็นแล้วบอกหน่อย
แล้วที่มันขดด้วยนะขดแล้วเห็นเป็นตัวเลขอะไร
โอ้เจ้าหน้าที่ก็พยายามใช้สายยางฉีดน้ำไล่มันไล่มันไล่มันนะครับ
สักพักเดียวนี่ฮะฉีดแล้วฉีดแล้วงูเขียวพระอินทร์ก็ค่อยคลายตัวออกนะครับ
เลยจุดไหว้ขอแบบนี้ที่บ้านวังพระ
กล้วยหอมทองเนี่ยมาปลูกสามหน่อตายไปสองเหลือหนึ่งหลังจากนั้นต้นกล้วยหอมทองนี้ก็เจริญเติบโตแตกหน่อออกมาล่าสุดมีสองต้นเนี่ยแหละที่แปลกกว่าเพื่อนเลยชาวบ้านรู้ข่าวก็มาขอโชคขอลาภดูกันหน่อยคุณผู้ชมเขาบอกว่า เขาเห็นเขาเห็นว่าเป็นเลขอะไรเออบางคนก็บอกว่าเห็นเห็นเป็นเลขอะไรนะหกเก้าเจ็ด อันนี้คือชาวบ้านเขาบอกมานะบางคนก็บอกว่าเนี่ยจะต้องเอาบ้านเลขที่แล้วแหละเมื่อกี้น้ำแข็งยังไม่ได้บอกใช่ไหม บ้าน อืม ครับ
ที่หนึ่งหกเจ็ด หมู่เก้าบ้านวังพระทรายที่ชัยภูมินะคะ ครับอืมนี่ก็เกี่ยวกับกล้วยแปลกเหมือนกันคุณผู้ชมฮะเป็น หน่อกล้วยแปลกที่ชาวกำแพงเพชรเขาไปรำแก้บนกัน อ่าแต่ไม่ได้แก้ร่างแก้บนอย่างเดียว คึกคักเลยครับเขาไปกันที่บ้านสวนลุงแสกพื้นที่อำเภอคลองลานเย็นเมื่อวานนี้บอกว่าได้เลขเด็ดจากต้นกล้วยนมสาวแปลกต้นกล้วย ค่ะ อ่า ครับ

จะไปดูจอมปลวกนางอรพิม นี่ จอมปลวกนางอรพิม อ่าอย่าเพิ่งถามต่อยังไม่ได้ดู เออนะครับที่นางรองบุรีรัมย์นี่แหละฮะเอาเครื่องเส้นไหว้ไปขอโชคลาภจอมปลวก ฮะ คืออะไร เป็นผู้หญิงเหรอ
ขนาดเล็กนี้อยู่ริมถนนสายบ้านสลาวบ้านหนองโพตะบนชุมแสงอำเภอนางรอง

ชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
นะครับอยู่ใกล้กับสารหนองโพที่ชาวบ้านเคารพสัทธา
ส่วนจอมปลวกนี้นะชาวบ้านเรียกกันว่าจอมปลวกนางอรพิมเข้าใจไหม
เออนี่คือร่างนะครับร่างทรงเคยบอกเอาไว้
ซึ่งบางคนก็เห็นว่ารูปทรงของจอมปลวกบางมุมดูคล้ายเสียญพญานาค
เสียญพญานาคที่ผ่านมาชาวบ้านร่ำลือกันว่า
ได้เลขไปเสี่ยงโชคแล้วถูกรางวัลมาหลายงวดแล้ว
แล้วในงวดนี้บางคนเห็นสองตัวบางคนเห็นสามตัว
คุณผู้ชมต้องขออภัยจริงนะถ้าแบบนี้ต้องดูเอง
ต้องดูเองเห็นอะไรแล้วก็จดเอาไว้แล้วกัน ครับ
แต่ของน้ำแข็งเนี่ยเดี๋ยวบอกให้เลยแล้วเตรียมจดเอาไว้เลยนะ
เพราะว่าหลายเลขเหลือเกินคือเขาบอกว่าเขาไปไหว้องค์ทาเวศ
แล้วเห็นเหมือนกับเส้นเลือดที่มือ ไปยังเส้นเลือดแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องลองดูค่ะกับที่ฝ่ามือว่าเอ๊ะ
จะเป็นรูปรูปอะไรแล้วก็เลขอะไรบ้างอะนะคะ
ชาวบ้านมาจากทั่วทุกสารทิศเลยมาบวงสวงเปิดเนธทาเวสุวรรณปางประธานทรัพย์ค่ะ
ที่วัดทุ่งนาของจังหวัดอุทัยธานีในงานเนี่ยเชิญพระเกจิขึ้นเครนนะ
แล้วทำพิธีเปิดเนธทาเวสุวรรณนี่นี่จุดประทัด ครับ
ประทัดมาสามหมื่นกว่านัดเมื่อกี้เห็นนางรำรำอยู่ใช่ไหมคะ
รำถวายทาเวศแล้วชาวบ้านเขาสังเกตด้วยนะอ่านี่
ดอมพี่เบิร์ตสังเกตนิ้วมือของนางรำอย่างเดียวไม่พอ
เพราะว่านางรำเนี่ยเหมือนกับชูเลขสามกับกำมือเป็นเลขศูนย์แบบนี้
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะ๓๐นายกคนที่สามสิบเหรอ?
หรือยังไงคนก็ตีความไป หลังจากเสร็จพิธีค่ะครับ
ไปกราบไหว้องค์ท้าเวสุวรรณเห็นอีกแล้ว ฮะเห็นอะไรอีกอะ
ที่บอกว่าเหมือนเส้นเลือดเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดูหน่อยชี้ใหญ่เลย ชี้ใหญ่เลย
ตัวเลขที่มือข้างซ้ายที่ถือกระบองอะค่ะ ปูดโปนมาคล้ายเส้นเลือดนี่ตรงนี้
หรือว่าตอนทาสีสีไม่เรียบหรือเปล่า
เหมือนกับสีไม่แห้งแต่ว่าคุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไร
พี่เบิร์ตเห็นเป็นเลขอะไร ยังภาพยังเป็นนางลำอยู่
ยังมาไม่ถึงนี่เออ คือเขาบอกว่าที่มือข้างซ้ายเมื่อกี้
เอาที่ฝ่ามือนี้ก่อนก็ได้ค่ะฝ่ามือเนี่ยเห็นเป็นเลขหกศูนย์เก้า
ฝ่ามือสะท้อนกับแสงอาทิตย์นะส่วนไอ้เส้นเหมือนที่เป็นเส้นเลือดปูดเนี่ย
เหมือนกับเลขสองเจ็ดส่วนเลขหางประทัดค่ะดูหน่อยละกัน
เลขหางประทัดเนี่ยได้เยอะเลยได้อะไรบ้างอะเจ็ดสี่นะห้าเจ็ดสี่
และอีกอันหนึ่งอะไรไม่ค่อยชัดเลยมันยับอยู่นะ
สองศูนย์กับหกห้าสามมีอีกเลขรถเครนเยอะเหลือเกินนะ
เลขรถเครนแปดหนึ่งแล้วที่เหลือมันก็จาง โอ้จางเหลือเกิน
หนึ่งสองแปดสาม ใช่ใช่หนึ่งสองแปดสามค่ะ
คุณผู้ชมก็เอาเลขทั้งหมดไปเสี่ยงโชคกันนะคะ
คือถ้าไกลอย่างนี้ไว้ใจพี่ ไกลไว้ใจพี่ ไว้ใจ
แต่ว่าสงสัยนางลำเมื่อกี้ที่กรรมในแบร์หรือยัง
มือข้างหนึ่งอะแบร์หรือยัง แบร์หรือยัง อย่างนี้อยู่ข้างนี้
แบยัง เออนี่นะฮะกำแน่นเลยครับ อ๋อ ค่ะแต่ตัวเลขที่บอกไป
คุณผู้ชมเราไม่ได้ชี้นำนะว่ามันจะตรงหรือเปล่า ครับนี่ยังไม่ชี้นำอีกเหรอ
ไม่เชื่อก็ปล่อยผ่านได้แต่ว่าถ้าใครอยากจะตามไอดอลด้านตัวเลข
เริ่มที่เจ๊นุกบารมีมหาเห็งเลยครับเคยให้เลขแนวทางรัฐบาลไทย ครับ
ทั้งแบบสองตัวแบบสามตัว เจ๊นุกมาขอเพิ่มหน่อย
เป็นเลขฝันให้มาอีกสองตัวครับที่เห็นอยู่หน้าจอนี้เลยคุณผู้ชม
ส่วนแม่น้ำหนึ่งก็บอกว่ารัฐบาลไทยงวดนี้
แม่น้ำหนึ่งเขาชอบเลขนี้ฮะ

จับไปแยกก็ได้หรือว่ารวมคู่ก็ได้

ปิดท้ายด้วยเลขมหาทักษะของหมอไก่พอพาทินีแห่งไทยรัฐทีวีก็ลืมไม่ได้ครับ
ดูตามทิศเลยคุณผู้ชมฮะ